คุณผู้ชมฮะยังคงเดินหน้าค้นหาผู้สูญหายจากเรือหลวงสุโขทัยนะครับ
โดยตอนนี้การค้นหาก็ค้นหาบริเวณตามแนวชายฝั่งแล้ว
ความคืบหน้าในการค้นผู้สูญหายนะฮะ
พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่๑
กล่าวถึงความคืบหน้าในการค้นหากำลังพลนะครับบอก
พื้นที่ก็คืออำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคลีขัน
แล้วก็พื้นที่ของจังหวัดชุมพรแล้วก็จังหวัดสุราธานีนะครับ
โดยเรือหลวงใหญ่ออกไปทั้งหมดตั้งแต่เช้าแล้ว
ทั้งเรือหลวงกระบุรีเรือหลวงนราธิวาสเรือหลวงนเรศวร
แล้วก็เรือหลวงตากศิลป์รวมถึงเรือต่อหนึ่งหนึ่งสามนะครับ
ที่ออกปฏิบัติภารกิจในการค้นหาผู้สูญหายนะครับ
ส่วนทางด้านใต้ของการค้นหาก็จะเป็นเรือต่อหนึ่ง
แล้วก็ต่อสองเจ็ดศูนย์ส่วนอากาศยานทั้งหมดนะฮะ
ก็พร้อมที่จะปฏิบัติงานครอบคลุม
แล้วก็เน้นพื้นที่ใกล้ชายฝั่งมากยิ่งขึ้นนะครับ
พร้อมทั้งจุดที่พบร่างผู้เสียชีวิตนะฮะ
ส่วนใกล้ฝั่งและชายฝั่งมีการปูพรมค้นหานะครับ
รวมถึงยังเตรียมเสริมกำลังพลกรมฐานราบที่สองจังหวัดกระบี่
เสริมกำลังพลเดินเท้าด้วยนะฮะ
ขณะเดียวกันยังพบว่าทุ่นที่เรือหลวงบังรจันทร์ได้ออกไปปฏิบัติภารกิจ
นำไปผูกที่เรือหลวงสุโขทัยเพื่อบ่งบอกพิกัดของหัวเรือ
แล้วก็ท้ายเรือหลวงสุโขทัยเพื่อให้สะดวกต่อการปฏิบัติการนั้น
ตอนนี้ได้ถูกชาวประมงตัดทุ่นออกไปทั้งหมดสองทุ่นที่ผูกไว้
ทีนี้มีการขอความร่วมมือจากเรือประมง
และหลังจากนี้ถ้าเกิดคลื่นลมสงบ เรือหลวงบางละจันจะนำทุ่นไปผูกไว้ที่เรือหลวงสุโขทัยใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ก็ ตรงนี้นะครับขอฝากพี่น้องประมงทั้งหมดนะครับ

เดี๋ยวถ้าคลื่นลม สงบพอที่เรือหลวงบางระจันจะออกไปได้
เราจะนำไปผูก เป็นที่หมายของ เรือหลวงสุโขทัยใหม่
หมู่เรือช่วยเหลือที่สองนี้ก็ยังยังไม่สามารถออกปฏิบัติได้
นะครับเนื่องจากคลื่นสภาพคลื่นลมเนี่ยยังแรง
แล้ววันนี้ที่น่าจะเป็นวันที่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ที่เราคำนวณที่ทางพยากรณ์อากาศไว้
วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่น่าจะแรงที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมฮะสำหรับร่างกำลังพลที่พบทั้งหมดสิบร่างในจำนวนนี้นะครับ
วันที่ยี่สิบธันวาคมหกร่างได้นำกลับไปประกอบพิธีที่สัตหีบเรียบร้อยแล้ว

ส่วนร่างที่พบเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมหนึ่งร่างก็คือพลทหารวรพงศ์บุลคร
วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมพบ สาม ร่างก็คือจ่าตรีสราวุธนาดีจ่าปืนเรือหลวงสุโขทัยนะครับ
พลทหารสิทธิพงศ์หงทอง นาวิกโยธิน แล้วก็พลทหารจิราวัฒน์ทูบหอม นาวิกโยธินนะฮะ
โดยสี่ร่างนี้นะครับวันนี้จะนำไปชาปนกิจ ชาปนเอาไปยังชาปนสถานอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ
นอกจากนี้อยู่ระหว่างการรอพิสูจน์อัตลักษณ์อีกแปดร่างนะครับ
คุณผู้ชมฮะมันมีข่าวออกมาแล้วก็มีการไปพบร่างผู้เสียชีวิตร่างหนึ่งที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ
ที่เกยตื้นมาที่ชายหาดนะครับสวมใส่เสื้อยืดกองทัพเรือ
นี่ฮะ ข่าวนี้มีข้อสงสัยว่าจะเป็นร่างของกำลังพลจากเรือหลวงสุโขทัยหรือไม่นะครับ
เรื่องนี้นะครับทางด้านของพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง
ยืนยันแล้วนะครับว่าหลังจากเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ทราบ
พบว่าร่างนี้ไม่ใช่กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่ศูนย์หาย
และไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีของเรือหลวงสุโขทัยอับปางแต่อย่างใดนะครับ
มีการยืนยันออกมานะครับกำลังคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นคนในเรือประมงที่เสียชีวิตนะฮะ
อกจากนี้มีรายงานว่าสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
คือมีชาวบ้านพบว่ามีการยิงพลุแฟร์ขึ้นบริเวณเกาะไข่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพร
เป็นลักษณะแสงไฟขึ้นมาจากบนเกาะ
ทีนี้มีชาวบ้านบอกแบบนี้คิดว่าเป็นการขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยติดอยู่ที่เกาะนี้หรือเปล่าเกาะไข่เนี่ยนะฮะ
ตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่นะฮะได้ส่งกำลังพลพร้อมด้วยกู้ภัยเนี่ย
เดินเท้าสำรวจบนเกาะทุกตารางนิ้วเพื่อค้นหาผู้สูญหาย
ซึ่งหากเป็นการยิงพลุแฟร์จริงตามที่ได้รับรายงาน
ก็จะเป็นข่าวดีในการค้นหาแต่ต้องรอการตรวจสอบยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมฮะทีนี้ทางญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะ
ญาติของจาตรีสารวุฒนาดีหนึ่งในผู้เสียชีวิตเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
ทางครอบครัวเนี่ยได้เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาติดตามการค้นหาจนกระทั่งปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะครับ
พบว่าคนในครอบครัวหรือว่าจาตรีสราวุธเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ได้รับการยืนยันว่าเป็นกำลังพลที่เสียชีวิตจริงๆนะครับ
คือทางญาติบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่อยากให้หน่วยงานผู้ใหญ่รวมทั้งผู้การเรือคนที่ควบคุมเรือหลวงสุโขทัยออกมารับผิดชอบและออกมาขอโทษนะฮะ
แม่ก็เสียใจนะที่เหตุการณ์เกิดขึ้นแต่ว่า หน่วยงานหรือผู้ใหญ่ หรือว่าผู้กองเรือ ต้องออกมารับผิดชอบ
คุณผู้ชมฮะสรุปตัวเลขสักนิดหนึ่งนะครับยอดกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้านายนะฮะ
จนถึงวันนี้ก็คือรอดชีวิต เจ็ดสิบหก นายนะครับเสียชีวิตเนี่ยสิบแปด นายนะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ศูนย์หายสิบเอ็ดนายแต่ว่าอันนี้เห็นว่ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมล่าสุดเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้ค่ะก็ไปอัปเดตเมื่อตอน สิบเอ็ด โมงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางโฆษกกองทัพเรือเนี่ย
ก็มีการออกมาอัปเดตเนี่ยนะคะ ตอนนี้สามารถระบุชื่อผู้เสียชีวิตได้แล้วเนี่ย
สิบ นายจาก สิบแปด นายนะคะ แปลว่าตอนนี้รอยืนยันอัตลักษณ์บุคคลเนี่ยอยู่อีก แปด นาย
อันนี้คือเป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อไม่ถึงสิบนาทีที่ผ่านมาที่มีการโพสต์อยู่ในเพจของกองทัพเรือนะคะ